ตั้งแต่สงกรานเป็นต้นมาเนี่ยอ่านแต่เรื่องแบบนี้
ไปดูที่บุรีรำนะคะกลุ่มวัยรุ่นเล่นสงกราน
เขาให้สาดน้ำนี่เล่นสาดทั้งไม้สาดของเครื่องใส่กันกลางถนน
ไม่เห็นใจรถที่เขาจะขับผ่านไปผ่านมาเลย

บวกกันให้เสร็จเขาก็ไม่อยากโดนลูกหลงไง

นี่รวมแล้วกว่ายี่สิบคนนะคะ
ตะลุมบอลกันอยู่บนถนนสายประคำนางรอง
ใกล้กับแยกสุขสำรานหน้าหมู่บ้านกองพระทรายนะคะ
ส่งท้ายสงกรานกันแบบนี้เลย
ใช้ไม้ใช้สิ่งของเครื่องใส่กัน
ไม่ใยดีรถที่เขาจอดรออยู่เลยว่าเขาจะไปไหนมาไหน
อย่างที่บอกว่ารถคือจอดเลยนะคะ
ไม่อยากที่จะขับผ่านไปเพื่อที่จะโดนลูกหลง
ตรวจสอบข้อมูลเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีวัยรุ่นถูกทำร้ายบาดเจ็บด้วย
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์พังเสียหายค่ะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่ออรุณลักษณ์แสงเดชเนี่ยโพสต์ลงโซเชียล
เล่าให้ฟังว่าครอบครัวขับรถผ่านถนนสายนี้
แล้วก็เห็นวัยรุ่นเนี่ยกำลังยกพวกตะลุมบอลกันพอดีเลย
ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
เผื่อจะเป็นหลักฐานได้ถ้ามีเหตุการณ์รุนแรงหรือว่าบานปลายเกิดขึ้น
หลังจากนั้นก็ถอยรถออกจากที่เกิดเหตุเลยค่ะเพราะไม่อยากถูกลุกหลง
ไม่รู้เหมือนกันว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขามีอาวุธอะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง
อีกอย่างก็คือในรถมีเด็กมาด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกปียชาติสิริมณฑาผู้กำกับโรงพักประคำบอกว่า
รู้เรื่องแล้วนะแล้วก็สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แล้ว
จะเอาตัวมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ